มาติดตามเรื่องของเอเชียนเกมครับความพร้อมครั้งที่สิบเก้า
ก็มีการจัดงาน Meet the Press นะครับนัดสื่อมา
เพื่อประกาศความพร้อมของแต่ละสมาคมครั้งที่ห้าครับ
ก็จัดโดยสมาคม นักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งนายสมพรใช้บางอย่างตัวแทนของสมาคมกีฬาวอเล็กบอล
ในฐานะนายกนะครับแล้วก็โค้ดด่วนในศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้สอนก็บอกว่าต้องการติดหนึ่งในสี่ของการแข่งขัน
คาดว่าจะได้อย่างน้อยสองเหรียญทองแดงครับก็คือ
ทีมในร่มหญิงแล้วก็ชายหาดทีมหญิงส่วนทีมชายหวังลึกว่าจะได้เหรียญเหมือนกัน
จะใช้ผู้เล่นชุดเดียวกันจบจากโปแลนด์จะต่อไปที่จีนเลย
ซึ่งเอเชียนเกมสามารถส่งรายชื่อได้เพียงแค่ สิบสอง คนเท่านั้น
สำหรับนักกีฬาครับ ไปดูวอเล็กบอลทีมชายครับ
เจอกับทางกาต้านะครับแพ้ไปศูนย์ต่อสามเซต
ในรอบสิบสองทีมศึกชิงแชมป์เอเชีย
นภาเดชพินิจดีของไทยนะครับทำแต้มสูงสุดสิบสามคะแนน
ทีมไทยก็ต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบสอง เจอกับอีรัก
วันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที